ติดตามเหตุการณ์ที่คนแถวนั้นเขาไม่สบายใจ
เพราะว่าไม่ค่อยปลอดภัยเนื่องจากมีผู้ชายคนหนึ่งถือขวด
แล้วก็ดมอยู่ย่านตรงนั้นเนี่ยเป็นย่านชุมชนที่ขอนแก่นด้วยนะคะ
แล้วบางทีผู้ชายคนนี้เขาก็มีอาการโวยวายเสียงดังขึ้นมาเลย

ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวเรื่องของความปลอดภัยอยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลหน่อย
เอาตัวผู้ชายคนนี้ไปหน่อย โดยผู้ชายคนนี้อายุประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีค่ะ
ลักษณะเนี่ยก็คือคล้ายคนเมาแล้วดูสิในมือเนี่ยเขาถือขวดอะไรบางอย่าง
แล้วก็ไปเหน็บไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังนั่นแหละค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาคิดว่าขวดนี้น่าจะมีสารระเหยอยู่
ก็หยิบขึ้นมาสูดดมแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะ
แล้วบางทีก็เสียงดังโวยวายอยู่คนเดียวริมถนนแบบนี้ค่ะ
จุดตรงนี้คือบริเวณถนนหน้าเมืองอยู่ใกล้กับตลาดสดบางลำพู
เขตเทศบาลนครขอนแก่นมันเป็นย่านชุมชนด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กังวลกลัวว่าจู่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งขึ้นมา
จะมาทำร้ายร่างกายคนแถวนั้นหรือเปล่าจะมาพังร้านหรือเปล่า
แล้วจากการสอบถามนะคะแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
คือคุณพี่สมหมายพร้อมใจ แม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกนะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้อยู่แถวนี้มานานแล้วแหละแปลกใจเหมือนกัน
ทำไมไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเองเขาก็บอกว่ากลัว
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าจะคุ้มคลั่งขึ้นมาเมื่อไหร่
เพราะว่าที่ร้านเองเนี่ยก็อยู่กันสองแม่ลูกเป็นลูกสาวด้วยนะคะ
หลายครั้งที่ผู้ชายคนนี้มายืนหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวมาเพื่อขอเงิน

พี่สมหมายเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกนั่นแหละอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาก็กังวลกลัวทั้งของหายกลัวทั้งจะถูกทำร้าย
อยากให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการโดยเร็วด้วยนะคะ ครับ